ขอแสดงความเสียใจกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยจริงนะคะ

สอบติดตำรวจนะคะ
เหลือเพียงแค่การทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย
เขาก็เลยลงสระไปฝึกว่ายน้ำ
หลังจากนั้นปรากฏว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
โอ้ เนี่ยค่ะนี่เป็นช่วงเวลาที่ทางกู้ภัยเนี่ยลงไปช่วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมนุษย์กบฮุกสาม
ก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์ประดาน้ำ
ระดมค้นหาในรัชานนท์ดากิมนอกอายุ ยี่สิบสอง ปี
คือเขาหายไปที่สระน้ำในโรงเรียนตำรวจภูทรภาค๓
ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็ค้นหากันประมาณสิบห้านาที
สุดท้ายเจอร่างของนายรชานนท์นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำที่ความลึกประมาณสี่เมตรค่ะ

ท่ามกลางความโศกเศร้าของพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติที่รอกันอยู่บนฝั่งนะคะ
คือจากการสอบสวนก็ทราบว่านายรัชานนท์เนี่ยสอบผ่านข้อเขียนแล้วเป็นนักเรียน
ร่างกายด้วยการวิ่งการว่ายน้ำสัปดาห์หน้า

คืออยากเป็นตำรวจตั้งใจมากนะคะ
อยากจะเป็นนักเรียนโรงเรียนตำรวจให้ได้

แต่ว่าพักอยู่กับญาติเตรียมตัวที่จะสอบ
ก็เนี่ยค่ะลงไปฝึกว่ายน้ำในสระนี้กับเพื่อนอีกหนึ่งคน

ปรากฏว่านายรัชานนท์จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
เพื่อนก็ไม่สามารถช่วยได้ก็เลยรีบไหว้ขึ้นฝั่ง
แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติญาติให้ช่วยกันตามหา
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยค่ะปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องเศร้าค่ะ
เสียชีวิตอยู่ใต้น้ำค่ะ